ประเด็นสำคัญประเด็นใหญ่ที่ทำให้คุณพิธาตอนนี้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสเป็นการชั่วคราว
คือเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อโดยเฉพาะหุ้นของไอทีวี
ล่าสุดวันนี้คุณแยมคุณถัปปนีนะฮะผู้สื่อข่าวชื่อดัง
ก็มีการเอาเอกสารหลักฐานชิ้นสำคัญไปมอบให้กับตำรวจสอนอทุ่งสองห้องโดยใส่ ยู เอส บี ถือไปเลย
ก็คือเป็นคลิปเสียงที่คุณแยมเคยออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้นะครับ
คุณแยมถัปนีอิศรีชัยครับพร้อมกับทางด้านของนายจตุรงค์สุเอียดนะครับผู้สื่อข่าวแล้วก็บรรณาธิการ
รายการข่าวสามมิตินะฮะไปพบพนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้องหลังได้รับหมายเรียก
เพื่อเอาข้อมูลไปให้ฐานะที่เป็นพยานครับกับเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี
พร้อมกับหลักฐานคลิปวิดีโอการบรรยายงานข่าว
ตรงกับเอกสารบันทึกการประชุมในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการข่าวสามมิติ
คือนายรัชพลศรีสาครก็เข้าแจ้งความให้ตรวจสอบนะตรวจสอบนายคิม
ผู้ร้องเรียนนายพิธาหลังจากพบข้อมูลจากสื่อ
ว่าบรรยายงานผลการประชุมไปขัดแย้งกับคลิปวิดีโอการประชุม
อาจจะเข้าข่ายการแจ้งความเท็จปลอมเอกสารหรือไม่
ครับคุณแยมถัปนีก็เปิดเผยนะครับว่า
นำหลักฐานการรายงานข่าวพร้อมกับคลิปวิดีโอ

ยืนยันข้อมูลที่นำเสนอไปเนี่ย
เป็นข้อมูลจริงที่ได้จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ
มีการตรวจสอบก่อนแล้วตามขั้นตอน
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อของแหล่งข่าวได้
ส่วนจะต้องไปเป็นพยานในกรณีที่นายพิธาถูกสารรัฐธรรมนูล
สั่งหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่สอสอหรือไม่นั้นเนี่ย
ก็ขอให้เป็นไปตามหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณา
ว่าจะนำหลักฐานชิ้นนี้เข้าไปสู่กระบวนการการพิจารณาของศาลหรือไม่
แต่ก็มั่นใจนะครับว่าอะไรที่นำเสนอด้วยความรอบครอบถูกต้อง
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็พร้อมจะยอมรับการตรวจสอบ
ส่วนผู้บันทึกรายงานการประชุมไม่เป็นไปตามผลการประชุม
แล้วมีผู้ลงนามบันทึกการประชุมขอให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนครับ
และขอให้บริษัทไอทีวีออกมาชี้แจงถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ
ก็เป็นไปตามที่รายงานข่าวว่าเราได้รับ ข้อมูลคลิปนี้มาจากแหล่งข่าว
ที่นำมารายงานข่าวซึ่งกระบวนการกว่าที่เราจะรายงานข่าว
เราก็มีการตรวจสอบแหล่งที่มาแล้วขึ้นอยู่กับผู้เกี่ยวข้อง
ว่าจะมีการนำพยานหลักฐานชิ้นนี้ไปเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะ
แต่สิ่งที่ยังไม่ได้ตอนนี้คือคำตอบนั่นแหละคำชี้แจงนะคะอย่างที่เราเคยเคยจากผู้บริหารอะไรต่างๆที่เคยเคยตั้งคำถามไป ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงเรื่องนี้ ทางด้านของนายจตุรงค์นะฮะก็เป็นบรรณาธิการแล้วก็อดีตประธานสภาพแรงงาน ไอทีวี
ว่าคือก็ต้องการทราบข้อที่จริงในประเด็นดังกล่าวเหมือนกัน
ทีนี้เนี่ยทางด้านของคุณแยมเองก็เลยไปค้นหาไปค้นหาที่ตั้งของบริษัท
ก็ไปถึงสภาพไปดูสภาพความเป็นสื่อของไอทีวี
ก็ได้ไปพบกับผู้บริหารคนหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้
ต่อมามีผู้ให้ข้อมูลการประชุมดังกล่าวว่า
ข้อที่จริงมันไม่ตรงกันกับที่มีการเผยแพร่
แล้วพบว่ามีการทำบัญชีบางส่วนที่ปรากฏว่ามีการจ้างทำสื่อ
หลังยุติกิจการไปแล้วนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปสืบค้นนะครับว่าใครเป็นผู้ว่าจ้าง
ปัจจุบันเนี่ยยังคงต้องรอสารปกครองสูงสุดตัดสินไอทีวีถึงจะเริ่มดำเนินการได้
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณพิธา
ก็คู่ขนานกันไปนะคะกับเรื่องของการโหวตนายกด้วยค่ะ